ส่วนเรื่องนี้ก็น่ากลัวค่ะเป็นอันตรายสำหรับผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาบอกเขาอยู่ในบ้านที่จังหวัดตราดนะคะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะใส่กางเกงในตัวเดียวครับ
เดินมาเคาะประตูบ้าน แล้วเธอก็เปิดแล้วผู้ชายคนนี้ก็พูดจาวกไปวนมา
คือพูดยาวเลยนะแต่จับใจความได้ประมาณว่าชวนเธอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
โอ้โห เธอก็ไล่ไป ไล่อะไปแต่ไปไม่ไกล
ไปนั่งเล่นอยู่แถวบ้านเธออีกอะ
ก็เลยบอกว่าเรื่องแบบนี้มันน่ากลัวค่ะ

ผู้ชายคนนี้ร่างกายกำยำใส่กางเกงในตัวเดียวมายืนอยู่หน้าประตูบ้านแบบนี้ค่ะ
ใส่กางเกงในตัวเดียวเหรอ ผมก็ใส่ตัวเดียวนะคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใส่เสื้อไม่ใส่กางเกง แต่ผมใส่ข้างนอกด้วยผมใส่ข้างนอกด้วย
แต่ประเด็นคือคุณผู้ชมสังเกตมือผู้ชายคนนี้นะเบลอภาพอยู่นะ

ก็มือก็จับอวัยวะเพศตัวเองไปด้วยไง

แล้วพูดจาในลักษณะที่ว่าประโยคที่ผู้ชายคนนี้พูดนะ
คนเราเกิดมาไม่นานก็ตาย
เรามามีอะไรเรามามีอะไรกันเถอะเรามามีอะไรกันเถอะอะ บ้าล่ะ บ้าหลายอย่างนะคะหลายอย่างนะคะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาอยู่บ้านคนเดียวด้วย
ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้

แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยเดินไปจากหน้าประตูบ้าน
แต่ไปไม่ไกลก็ยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น
ก่อกองไฟอยู่ตรงนั้นนะคะแถวหน้าบ้านด้วย
นี่ก็เหมือนมีเสื้อหรือกางเกงที่เขาบิดน้ำอยู่ตรงนี้นะ
ใช่เธอเลยบอกน่ากลัวเนี่ยมาก่อกองไฟอยู่แบบนี้ค่ะ

เลยต้องแจ้งตำรวจนะคะ สวัสดีค่ะเออ
อยู่บ้านหนูอะอยู่ตรงคลองขุดอะค่ะ มีคนบ้าเข้ามาในบ้านหนูอะมาขอจะทำไม่ดีกับหนูอะแล้วมา
เผาไฟอยู่ตรงข้างบ้านหนูอะค่ะ เออเยื้องเยื้องป้อมคลองขุดอะค่ะฮัลโหล ยังอยู่โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วเนี่ย
มายืนเยี่ยว ยืนเยี่ยวเด้งไปทางถนนก่อไฟอยู่ตรงนี้เนี่ย มันบอกเจ๊ให้ผมทิ้งเหอะเนี่ยมันจะเอา

ก่อกองไฟก็ใส่กางเกงไปอะไรไป
คือไม่ยอมไปไหนไกลยังอยู่แถวหน้าบ้านเธออยู่

ตำรวจจังหวัดตราดก็ไปนะคะ

แล้วก็ไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ค่ะ

ตัวผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกโซเชียล
เพื่อเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์กับทุกคนนะคะ
คนที่เห็นคลิปนี้ส่วนใหญ่ก็บอกว่านี่ยังโชคดีนะคะ
ที่ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยไม่โดนทำอะไรไปมากกว่านี้
ไล่มันก็เองเออเดินไปไกลอะไรอย่างนี้
ไม่อย่างนั้นโอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรมากกว่านี้ถูกลวนลามถูกอะไรหรือเปล่า